มีที่เสียชีวิตตัวเลขจากกระทรวงการต่างประเทศ
เก้า คน เจ็บ สิบหก ถูกจับไปเป็นตัวประกันเนี่ย

มีคนไทยที่กลับมาในกลุ่มวันนี้นะฮะเขาเปิดเผยคลิป
ขณะวันเกิดเหตุคือวันที่เจ็ดตุลาคม นะฮะ
ต้องนั่งรถไถกันอยู่เนี่ยไปทำงานเนี่ยปรากฏว่าถูกยิงถล่มทางอากาศนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่คุณโชคชัยยงโพนะครับเป็นแรงงานไทยที่อิสราเอล
วันนี้กลับมาถึงเมืองไทยนะฮะ สายมือนะคุณโชคชัยนะครับ
เขาบอกว่าเนี่ย วันเสาร์วันนั้นเจ็ดตุลาคมเนี่ยเขาก็ออกไปทำงานกัน นะครับ
อยู่บนรถการเกษตรแบบนี้นะฮะพื้นที่ใกล้กับฉนวนกาซ่านะครับ
ห่างสักแค่เจ็ดแปดกิโลเมตรค่ะปรากฏอยู่ดีฮะกลุ่มฮามาส
ระดมยิงทางอากาศเข้ามาทางฝั่งอิสราเอลนะฮะ โอ้โหต้องจอดรถนะฮะ
แล้วพากันไปหมอบอยู่ใต้รถเพื่อใช้รถเป็นเกราะกำบัง
แต่โชคดีที่ช่วงนั้นเนี่ยทหารอิสราเอลยิงสกัดจรวดจากฝั่งฮามาส
ของฉนวนกาซ่าไว้ได้ อ่า เพราะอิสราเอลเขาจะมีโดรนใช่ไหมที่คอยตรวจจับจรวด
ไอรอนโดมใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมฮะไอรอนโดมเนี่ย โอ้โห
อีกคลิปหนึ่งนะฮะคุณโชคชัยบอก นี่แรงงานไทยที่อิสราเอลถ่ายไว้ได้เช่นกัน
ช่วงนั้นเกิดเหตุแล้วนะยิงถล่มแล้วเจ็ดตุลาคม แล้วมีกองกำลังติดอาวุธของฮามาสเนี่ย ค่ะ
ฝ่าแนวรั้วกั้นชายแดนพรมแดนเนี่ยเข้ามาในฝั่งของอิสราเอล
นี่วิ่งเข้ามาถึงหรือว่าบุกเข้ามาถึงด้านในแคมป์
นี่คนงานต้องหลบอยู่หลังลูกกรงเหล็กตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเสียงปืนเป็นชุดเลยอะ
นี่โชคดีที่ทหารอิสราเอลเนี่ยเข้ามาช่วยไล่กลุ่มฮามาสได้ทัน
นี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณโชคชัยบอกว่าผมตัดสินใจขอกลับไทยดีกว่า
วันนั้นถ้าทหารอิสราเอลมาไล่กลุ่มฮามาสไปไม่ทันเนี่ยแล้วบุกเข้ามาถึงด้านในแคมป์เขาเนี่ย
สงสัยไม่น่ารอด ท่านผู้ชมครับอย่างคุณโชคชัยเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เป็นชาวศรีสะเกดนะ บอกว่าเขาไปทำงานที่อิสรา
เอลเนี่ยรายได้เดือนละหกหมื่น ก็ไปทำงานพวก การเกษตรพวกนี้นี่แหละ
นี่นะฮะ ซึ่งมันมากกว่าทำงานในไทยที่เขาได้เนี่ยถึงสิบเท่า
ปัจจุบันอายุสามสิบกว่าค่ะนะฮะตอนจะไปเนี่ยกู้เงินมานะฮะ
ยืมเงินน้ามาแสนหกเพื่อเป็นค่าหัวไปทำงานอิสราเอล ได้สัญญาทำงานห้าปีสามเดือน
ไปทำงานที่สวนมะเขือเทศ ไปได้เดือนเดียวได้เงินเดือนเดือนเดียวหกหมื่น
ก็เกิดเหตุนั่นแหละที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาโจมตีทางฝั่งอิสราเอล
แล้วแคมป์ของเขาเนี่ยห่างฉนวนกาซ่าไม่ถึงสิบกิโลเมตร
ตอนนั้นเขากับเพื่อนแรงงานไทยก็พากันหาที่ซ่อนตัว ต้องไปเก็บตัว
อยู่ในที่ซ่อนในแคมป์อยู่ถึงสองวันไม่มีน้ำไม่มีอาหารนะฮะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องตื่นตัวตลอดเวลา พร้อมหนีตลอดเวลา ค่ะ
แล้วอยู่แบบหลบซ่อนตอนนั้นคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
คิดถึงครอบครัวทางบ้านมาก วันนี้ได้กลับมาเมืองไทยแล้ว
เขาบอกว่าได้กลับมาสู่อ้อมกอดพ่อกับแม่แล้ว
ออกมาจากพื้นที่อพยพก็ตามลำดับ เจ็ดแปดเกิดเหตุ
ออกมาบ่ายวันที่เก้าครับครับมีหน่วยงานเข้าไปติดต่อรับออกมาครับ
ผมได้ผ่านตรงนี้มาแล้วคุยกันกับครอบครัวแล้วพี่
ไม่ไม่น่ากลับไปครับพี่น่าจะมาตั้งหลักที่บ้านแล้วก็ทำใจก่อนครับผม
อะไรหลายอย่างมันยังไม่เข้าที่พี่ตอนนี้สภาพจิตใจถือว่าค่อนข้างแย่ครับ
ทีมันคือนาทีชีวิตที่พูดยากครับพี่มาถึงวันนี้ผมดีใจมากๆครับ
ขอบคุณสื่อและทีมงานทุกท่านครับผมขอบคุณจากใจครับ
มีอีกคนนึงนะฮะแรงงานไทยที่เป็นคนหนองบัวลำพูนะครับ

คุณรัชพลเบ้าชัยนะฮะ นี่วันนี้ก็โชว์พระเครื่องกับตะกรุด นายรัชพลครับ
ที่ติดตัวไว้ตลอดเวลาตอนที่อยู่ที่อิสราเอลตะกรุดหลวงปู่ไร
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูพระเครื่องหลวงปู่มั่น
นี่คล้องติดตัวตลอดเวลา ทำให้มั่นใจว่าส่วนหนึ่งรอดมาได้เนี่ย
กลับถึงเมืองไทยได้ก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้
คุณรัชพลบอกว่านาทีหนีตายจากการสู้รบในอิสราเอลเนี่ย
เขาไปซ่อนในบังเกอร์ถูกตัดน้ำตัดไฟ
อยู่ในบังเกอร์สองวันสองคืน จนสุดท้ายเข้าสู่วันที่สามทนไม่ไหวนะฮะ
ต้องแอบหนีออกมาตอนฟ้าสางตอนตีห้า เดินเท้าหนีตายออกไปหาทหารอิสราเอล
ท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดที่ดังตลอดเวลาทั้งหมอบทั้งคลานไปอะ
ต้องไปถึงทหารอิสราเอลให้ได้ ถึงขั้นแบบเดินข้ามศพคนตายระหว่างทางก็มี
สุดท้ายได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งรัชพลนี้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่กลับไปอีกแล้ว
บอมอยู่ที่บังเกอร์เลยครับ ครับผม แปดคนครับอยู่แปดคน ครับผม อยู่ที่บังเกอร์ แอบกันอยู่กี่คนหลบกันอยู่ แปดคน หลบอยู่ในนั้นทั้งหมดกี่วันคะ อยู่เขาที่เขาตัดน้ำตัดไฟนะผมอยู่สองวันสองสองวันสองคืนมั้งแล้วก็เดินเท้าออกมาจาก
โน่นมาขึ้น รถบัสที่ที่หน้าโมชับใช่ไหมที่โมชับ ออกมาตั้งแต่ตีสี่ตีสี่ตีตีห้า เดินเท้า
ออกมาปีนค่อยเดินออกมาครับ ตอนนั้นไม่กลัวเหรอฮะที่เดินออกไปหรือว่ามันถนน ไม่ไม่เขา

ปลอดภัยครับ แปดแปดคนครับ มีทั้งหมดกี่คนแคมป์ แปดคน

ยังอยู่ทำงานที่นู่น ครับผม อีกหนึ่งคนนะคะที่ก็เดินทางกลับประเทศแล้วเหมือนกัน
แล้วก็โอ้โหต้องใช้ชีวิตหนีตายอยู่ในแคมป์ทำงานในไร่มะเขือเทศนะคะ
ก็คือคุณวุฒิพงศ์ค่ะพอลงจากเครื่องได้ปุ๊บคุณแม่วิ่งมากอดร้องไห้
แล้วก็ผูกแขนรับขวัญแบบนี้เลยนะคะลองไปดูบรรยากาศตรงนั้นก่อนค่ะ
ขออภัยให้ไปดูบรรยากาศตอนที่เขาเก็บภาพเอาไว้อะ
ตอนที่เขาหนีตายอยู่ที่ไร่มะเขือเทศ

นี่ค่ะคือวิ่งอย่างเดียวเลยอะคือวิ่งได้อย่างเดียวหนีตายอย่างเดียวจริงนะคะ
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนวิ่งหนีตายอยู่ในสวนมะเขือเทศเพราะว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นมา

ขับรถถังมาตรวจตราแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ได้
เขาก็เลยส่งคลิปนี้มาให้ครอบครัวดู
ถึงแม้ว่าเขาจะบอกจะติดต่อกันได้แล้วว่าปลอดภัย

บอกครอบครัวยังไม่วางใจจริงเพราะว่ามันน่ากลัวจริง
สุดท้ายแล้วเขาเลยตัดสินใจเดินทางกลับประเทศนะคะ
จากภาพหนีตายเมื่อสักครู่นี้
สู่ภาพที่มีแต่น้ำตาแห่งความสุขวันนี้นะคะ
อันนี้แม่ครับ แม่รู้สึกยังไงนะลูกได้กลับบ้านแล้วแม่ ดีใจจ้ะโชคดีเด้อลูกเด้อมาอยู่บ้านเฮาแล้วแล้วกัน แม่ให้กลับไปเฮ็ดงานเลยบ่ครับ เพิ่งก่อนสถานการณ์
เป็นยังไงกะเบิ้งสะก่อน เห็นลูกมาบ้านก็ดีใจอะ

ปลอดภัยเด้อมันอยู่ขวัญมาอยู่กับเนี่ยกับตัว
ให้ฮอดปลอดภัย นี่ค่ะ
คุณแม่ญาติญาติครอบครัวลูกเมียมาเลยนะคะ
ซึ่งคุณแม่เมตตาค่ะแม่ของคุณวุฒิพงศ์

เพราะตั้งแต่เกิดเหตุแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับจริง
วันที่ลูกถูกตัดสัญญาณโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้นะ

มันเหมือนหายออกไปจากอกเลยอะ
เพราะกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะถูกฆ่าตายไหม
นายวุฒิพงศ์เล่าว่าวันนั้นเจ็ดตุลาคมวันเกิดเหตุ

พอได้ยินเสียงระเบิดแล้ววิ่งหนีตายกันแบบสลึมสลือค่ะ

เข้าถึงพื้นที่แคมป์ของเขาก่อนกลุ่มฮามาสค่ะ
อ๋อวันนี้เขาบังเกิดครับเนี่ยมาเศร้าตอนเช้าหกโมง
ครัวนี่แหละครับ พากันแล่นเข้าบังเกอร์เบิดแล้วนอนอยู่ สะลึมสะลือ
อยู่ ที่แรกมันก็มาหน่อยหน่อยหรอกมันนี่
มันมาหนักขึ้นหนักขึ้น อีกหนึ่งคนคือคุณเกียรติชัยศรีวิชานะคะเขาบอกที่ทำงานเขา
กลุ่มฮามาสอะจุดปะทะเลยอะ

กลุ่มฮามาสยิงจรวดถล่มมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ไอรอนโดมของอิสราเอลเนี่ยสกัดเอาไว้ไม่ได้ค่ะ
รอบนี้รอบเช้าวันที่เจ็ดเพราะว่ายิงมาแบบ
รัวสองพันถึงห้าพันนัดอะค่ะ
ทหารก็เลยประกาศให้ประชาชนเข้าไปหลบภัย
เขากับเพื่อนคนงานก็วิ่งหนีตายเข้าไปหลบอยู่ในป่า

เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นเลยว่ากลุ่มฮามาสใช้เครื่องพารามอเตอร์

ถือเป็นการก่อเหตุทั้งทางอากาศทางน้ำแล้วก็ภาคพื้นดิน
มันจะบุกมาทั้งทางภาคพื้น

แล้วก็ข้ามทะเลมา

ฝั่งนี้ฮามาสฝั่งนี้ทหารอิสราเอล
มันบุกมามาทางแคมป์คนงานของเพื่อนก่อน

หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อ
นายกิติชัยบอกว่าวันนี้ได้กลับบ้านรู้สึกดีใจมาก
ก็อยากจะขอบคุณทุกหน่วยงานเลยที่ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี
ถามว่าจะกลับไปที่นั่นอีกไหมน่ะเหรอ
ไม่มีทางคงไม่กลับไปอีกแล้วนะคะ
ก็ยังมีแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาถึงไทยในวันนี้เพิ่มเติมอีกนะฮะ

เพราะว่าต้องเผชิญกับการยิงถล่มของทางฝั่งฮามาสเข้ามาทางฝั่งอิสราเอลเนี่ย
คือหลายคนบอกมันเป็นช่วงวินาที

ดูอีกคลิปเหตุการณ์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ

ก็แคมป์เดียวกันนี่แหละที่หนีตายมาทั้งแก๊งนี้เลยอะ
ตุลาคมวันเสาร์วันนั้นเนี่ยนี่หลายคนบอกนี่ผมอยู่ในคลิปนี้กันนี่แหละนะฮะ
หนึ่งในนั้นคือคุณอนันต์คำพานางนะครับ
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่คุณอนันต์เนี่ย
ต้องขับหนีอย่างรวดเร็วไปหาที่ปลอดภัย
หลังจากที่ไปหมอบใต้ท้องรถอยู่พักนึงนะ
นี่บึงเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณอนันต์คำพานางชาวจังหวัดหนองคายวันนี้กลับมาแล้วนะครับ
เขาบอกว่าไปทำงานรับจ้างอยู่ที่สวนมะเขือเทศ
ไปทำงานที่อิสราเอลได้แค่สี่เดือน
นี่คุยกับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา
คุณอนันต์บอกในคลิปเนี่ยคือเจ็ดตุลาคม
แคมป์ของเขาอยู่ใกล้ฉนวนกาซ่ามาก
มีการยิงจรวดเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยลูก
แล้วมันก็มีเหตุกราดยิงจังต่อหน้าต่อตาด้วยนะฮะ

ตอนนั้นเขาอยู่เนี่ยแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้น
แล้วก็ต้องพากันวิ่งหนีไปหลบซ่อนตัวในป่า
วิ่งไปแอบในห้อง อยู่แบบนิ่งเงียบอยู่สามวัน
แล้วช่วงที่หิวข้าวก็รอจังหวะปลอดภัยเนี่ย

ตอนนั้นกลัวสุดไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้

ก็มีผู้ร้ายมากาดยิงประชาชนทั่วไปนะครับผม
แสดงว่าวันนั้นคือเราเห็นเลยว่ามีการกัด เห็น

อยู่ห่างจากรัศมีที่เขายิงกันแค่ไหนพี่ ก็ประมาณสัก
ห้าสิบเมตรได้แต่พวกผมวิ่งหลบวิ่งหลบครับ

ก็ไปมั่วครับวิ่งเข้าป่าเข้าอะไรไปอย่างนี้ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเข้าห้อง
แอบอยู่ในห้องแบบอยู่แบบเงียบครับผม
อยู่กี่วันที่อยู่แบบในห้องแบบนั้น

คุณสุธิพัฒน์แสนซุ้งนะฮะ

กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาถึงแคมป์นะครับ

มีเสียงปืนดังขึ้นตลอดเวลา
จนต้องกระโดดหนีตายออกจากแคมป์

ตอนกระโดดออกมาเนี่ยสุธิพัฒน์บอกแขนผมเนี่ยไปชนกับขอบหน้าต่าง
แขนหักได้รับบาดเจ็บ แล้วไปหลบกันอยู่ในป่ามะเขือ
อยู่กันเจ็ดแปดคน ซ่อนตัวอยู่สามวัน
จากนั้นนายจ้างก็มาช่วยอบพยพพาไปอยู่ทางพื้นที่อีกจุดหนึ่ง
ทางภาคใต้เหมือนกัน ทีแรกก็ดีใจคิดว่าโอ้รอดตายแล้ว
นายจ้างพาหนีตายได้แล้ว ปรากฏว่านายจ้างเนี่ยพาไปทำงานอีกที่หนึ่ง
ทั้งที่กลุ่มแรงงานตอนนั้นก็แจ้งความประสงค์แล้วว่าไม่ทำแล้วอยากจะกลับไทย
แล้วก็ต้องหาทางประสานหาสถานทูตจนเขามาช่วยเหลือพากลับไทยจนได้
ฮามาสเขาบุกยิงมาแล้วเราก็เลยวิ่งไม่ทันก็เลยกระโดดหน้าต่าง
ครับหนีตายเอาชีวิตรอดแล้วยังถูกไปใช้แรงงานไปทำงานต่อภาคใต้อยู่ด้วย
เพราะว่าใช่ครับ เขาบอกว่าไปช่วยงานก่อนเดี๋ยวสงครามสงบก็กลับมาทำงานต่อนะครับ
เพราะเราไม่เอาครับเราก็เลย โทรหาทางสถานทูตแล้วก็นั่งรถแท็กซี่มาครับ อ่า
นี่ฮะคือแท็กซี่ที่นั่งมาได้เนี่ยรายงานบอกว่า
ก็จะมีทหารอิสราเอลเขาคอยคุ้มกันดูแลอยู่สำหรับคนของเขาใช่ไหม
แรงงานของเราก็ต้องหาทางไปให้เจอทหารอิสราเอลหรือไม่ก็เจอแท็กซี่ให้ได้อะ
เพื่อจะจ้างเขาออกมานอกเมืองนอกพื้นที่อันตรายนะฮะ
นี่อีกคนนึงนะฮะที่เราได้คุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวเพ็ญพันธองทูลมีอายุ
สิบเจ็ด ปี นี่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกันนะฮะ
เราได้คุยผ่านญาตินะ เพ็ญพันทองเนี่ยยังอยู่ที่อิสราเอลนะคุณรัชพร

นี่คือภาพวันนี้นะฮะสิบหกตุลาคมนะ

นายจ้างยังให้เธอออกไปทำงานแล้วไปเจอกลุ่มฮามาส
ยังมีอยู่นะฮะในพื้นที่ของเธอเนี่ยบุกเข้ามากราดยิงในไร่มะเขือเทศ
ถามว่าเธอกับเพื่อนคนงานทำยังไง ก็หลบในไร่มะเขือเทศเอาดินเนี่ยกลบตัวเองกัน
อุ้ยตายแล้ว เออเมื่อกี้มีภาพที่เอาดินกลบๆกันใช่ไหมเพื่อจะพรางตัว อยู่กันยี่สิบคน นะฮะ อ๋อ
นี่เห็นไหม ถึงรอดตายมาได้ เธอก็โพสต์รูปพร้อมกับข้อความเอาไว้ บอกโอ้ชีวิต
ชีวิตกูนี่มีค่าเท่ามะเขือนี่บ่ นี่ชีวิตฉันมีค่าเท่ามะเขือเองเหรอเนี่ย
นี่เห็นไหม เธอบอกถ้าเกิดพวกนั้นเจอเธอก็ตายอะ เราได้คุยกับน้านะฮะน้าสาวของคุณเพ็ญพันทองนะครับ อืม
ก็มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราให้ช่วยเป็นสื่อกลางแจ้ง ให้สถานทูต
หรือว่าทางการอิสราเอลเนี่ยไปช่วยหลานสาวของเธอกับเพื่อนหน่อย
ตอนนี้ยังถูกในจ้างบังคับทำงานอยู่เลยนะฮะ
นายจ้างให้ไปทำงานในไร่มะเขือเทศ
ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องหาที่หลบหนีตายเท่านั้น
ใกล้กันติดต่อ เพิ่งไปวันนี้วันแรกค่ะ
วันนี้วันแรกก็ยังมีระเบิดลง

ตอนนี้เงินไม่ยอมจ่ายเงินเดือนยังไม่ยอมจ่าย
ถ้าไม่ไปทำงานก็คือไม่จ่าย
คือบอกนายจ้างว่าจะกลับ

คือให้ทำงานไปก่อนจนกว่าจะได้กลับ

ซึ่งได้กลับก็ต้องรอรถมารับใช่ไหม

ซึ่งน้าสาวบอกหลานเนี่ยอยากกลับแล้ว

แล้วมันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันไหมล่ะ
คือถ้าอยู่แคมป์ของเขาแล้วยังไม่มีใครมารับ

ขึ้นเครื่องบินเนี่ย นายจ้างบอกต้องทำงาน

ไม่ทำงานก็ไม่ให้เงินหรือก็ไม่ให้อยู่
ก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่หลบอีกอย่างนั้น

ก็คือครอบครัวของนายสิริชัยโพประพาพันธ์

ทำงานสวนอโวคาโดอยากกลับเหมือนกัน

กับนางสาวทองย้อยวงคำหารอายุสี่สิบปี

เป็นแรงงานทำไร่มะเขือเทศ

ต้องการให้กลับไทยเร็วที่สุด

แต่ลูกยังถูกบังคับให้ออกไปทำงานตามปกติ

แล้วก็สถานทูตไทยที่อิสราเอลให้นะครับ

โอ้โหนี่หลายคนยังเดือดร้อนอยู่นะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่

แน่นอนอาจจะมีส่วนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน

อาจจะเหมือนกับได้รับบาดเจ็บ

สื่อสารกับใครไม่รู้เรื่องก็ยืนยันตัวตนไม่ได้

คุณจำนี่เธอไปแบบประสานให้หมดเลยนะ

เธอไปเจอหนึ่งคนค่ะเป็นคนไทย
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเจออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้ตอนเช้าวัน คุณหมอจะพาอันนี้คือคุณหมอจัสมิน เดี๋ยวพอไปถึงแล้วจะได้ลงไลฟ์สดจะได้ลงแล้วก็โทรหาครอบครัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ชลอม ชโลม ให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือสภาพของคุณวันชัย เดี๋ยวจะให้
แต่ว่าคุณแจ๋มพูดชื่อแล้วแหละว่านี่คือคุณวัญชัย
คุณวัญชัยมนเสนาหรือว่าคุณแขก

แล้วก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เจ็ดตุลาคมค่ะ

แล้วมีฐานอิสราเอลช่วยนำส่งโรงพยาบาล

คุณแจ๋มวรรณชัยคนไทยในอิสราเอล

แล้วก็ประสานช่วยเหลือแรงงานไทยที่รับผลกระทบ

ประสานติดต่อจนรู้ว่าคุณวัญชัยเนี่ย
ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลโซโรกา

มีผ้าพันแผลที่ตัวเพราะว่าถูกไฟคลอกนะคะ
ตอนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
อยู่แล้วก็ยังไม่สามารถพูดหรือว่าสื่อสารอะไรได้ค่ะ ส่วนที่อิสราเอลคนที่อยู่ที่นั่นก็ยังอยู่ในความเสี่ยงนะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่ามีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง คุณวันชัยเนี่ยส่งคลิป มาให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มีการยิงขี่ปนาวุธเข้ามาในพื้นที่ของอิสราเอลหลายลูก

หนีตายหลบกันจ้าละวันเลยนะคะ
ล่าสุดก็ส่งข่าวมาบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยดี
ยังทำงานปกติก็ต้องเฝ้าระวังกันตลอดเวลาอันนี้คือคุณวัญชัยอีกคนนึงนะ
ไม่ใช่คุณวัญชัยที่บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ไอ้เบี้ยเบี้ย
ท่านผู้ชมครับก็แน่นอนแล้วครับว่ามีแรงงานไทยที่อิสราเอล
เขาบอกว่าเขายังไม่ขอกลับ บางคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มันอยู่ห่างไกลจากพื้นที่สู้รบใช่ไหมคะ
เขาก็จะขอทำงานต่อขอสู้ต่อนะครับ ญาติญาติที่อยู่ที่เมืองไทยแน่นอนว่าเป็นห่วงอะนะ
ที่บุรีรำเนี่ยญาติก็เลยไป นิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัด
เอาละ ครอบครัวสามีลูกหลานยังไม่กลับ อืม
หลวงพ่อช่วยให้สินให้พรข้ามประเทศหน่อยได้ไหม อ๋อ
ลองดูนะฮะ
ก็ เท่าที่ดีที่สุดที่ทำได้ในขณะนี้ก็ต้องอาศัยพึ่งพาเทคโนโลยีแบบนี้นี่แหละนะ
นี่คือพระอาจารย์เลอศักดิ์ จ้าวาดวัดป่าอำภาวันคุณานุสรณ์ที่บุรีรัมย์นะครับ
กำลังให้สินให้พรผ่านวีดีโอคอร์

เขามาขอให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยให้พรผ่านวีดีโอคอร์ให้หน่อยอืม
เพราะว่าคุณพิรพงศ์เนี่ยเขายืนยันกับครอบครัวว่าเขายังไม่ขอกลับ
เขาขอต่อสู้เขาขอทำงานต่อนะเพราะว่าแคมป์ของเขาอยู่ห่างพื้นที่สีแดงที่สู้รบกันเนี่ยเป็นร้อยกิโลเมตร
ถามว่าได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดไหมได้ยิน แต่มันมาไม่ถึงเขายืนยันว่าปลอดภัยดี
ขณะเดียวกันนะฮะภรรยาของคุณพิรพงศ์บอกว่าพอได้ยินข่าวว่าทางการอิสราเอล
จะตอบโต้กลับกลุ่มฮามาสทางฉนวนกาซ่าด้วย ก็รีบวีดีโอคอลหาสามีทันที
แต่สามีบอกปลอดภัยที่ทำงานเนี่ยนายจ้างดูแลอย่างดีอยู่ห่างจากจุดอันตรายเนี่ยร้อยกว่ากิโลเมตร
อยู่ห่างจากจุดสู้รบนะฮะทุกคนในครอบครัวก็เป็นห่วงนั่นแหละแต่สามีบอกขอให้ครบกำหนดก่อน
ทำตามกำหนดสัญญาก่อนสองปี ก็เลยได้แต่ภาวนาขอให้สามีปลอดภัยแล้วก็มาขอศีลขอพรจากหลวง
พ่อ ปลอดภัยก็สบายใจ เขาบอกว่าปลอดภัยตอนนี้รู้สึกยังไงอะ
ก็ โล่งไปเป็นห่วงไหมเป็นห่วงอยู่แต่ก็ยังไม่หายคลายกังวลว่าเขาก็ยังได้ยิน
ก็ยังเป็นห่วงอยู่ใช่ใช่
ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะฮะใครอยากกลับก็ขอให้ได้กลับเร็วๆกันแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยตาม ค่ะ